สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจะสังเกตว่าหลายพื้นที่นั้นอุณห
ลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ

บางจุดบางพื้นที่ยังคงได้สัมผัส

อุอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วง

รับมือกับการแปรปวนแบบนี้อย่างไร

ระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม
ยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวล
จากประเทศจีนนะครับมีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้ลักษณะแบบนี้เองจึงทำให้ภาพรวม
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งในพื้นที่ภาคเหนือ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาว
เย็นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงมีโอกาสเกิดหมอกในยามเช้านะครับ
สิ่งที่น่าจับตาก็คือหลังจากวันที่สิบหกครับ
ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม มีการตรวจสอบนะครับ
พบว่าระหว่างวันดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ครับ
แผลลงมาเสริมระลอกเดิมมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
จะแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงในบริเวณทะเลจีนใต้
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในระยะแรกของการแผลลงมาอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่องนี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนบนนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางครับตอนนี้ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกัน
เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างความชื้นนะครับยังคงพัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
โดยตัวเหนียวนำตัวสำคัญก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับหอบเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าความชื้นที่พัดเข้ามาก็จะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับดังนั้นโอกาสเกิดฝนหลังจากนี้ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็หมายความว่าหลังจากนี้นะครับโอกาสเกิดฝนก็จะย้ายไปอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแทน
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าระหว่างวันนั้นนะครับสภาพอากาศนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดช่วงเช้าหลายพื้นที่ได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆตอนกลางวันแดดร้อนระอุจนถึงบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนี่คือ

มือน้อยที่สุดและไม่ควรนอนราบไปกับพื้นนะครับและนี่คือวิธีต่างต่างนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอันตรายจากความแปรปวนของลักษณะอากาศที่มักจะเกิดบ่อยคล้างในระยะนี้และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุพธนันทร์พี่สิทธิ์มหันสว